คุณผู้ชมแน่นอนนะคะว่าเรายังคงเกาะติดกันต่อเนื่องเลย
สำหรับภารกิจกู้ซากช้างที่ไปตายอยู่ที่น้ำตกเหวนรกนะคะ
คือครั้งนี้สูงสุดเป็นประวัติการเลย
ครั้งก่อนย้อนกลับไป ยี่สิบเจ็ด ปีปี สามห้า
ครั้งนั้นตายไปแปดตัวครั้งนี้ที่สุดแล้วเนี่ยช้างตายไปสิบเอ็ดตัว
ทีนี้สิ่งที่กังวลหลังจากนี้ค่ะ
ชาวบ้านก็ถามกันเยอะนะว่าเอ๊ะช้างมันไปตายเหนือเขื่อนขุนด่านประการชน
แล้วเขื่อนขุนด่านประการชนเนี่ยชาวบ้านเขาก็ใช้น้ำนึกออกไหมคะ
มันจะมีเรื่องของการแพร่โรคระบาดอะไรหรือเปล่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องออกมาตอบคำถามแล้วนะคะ
ก็ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าช้างที่ตายไม่ได้เป็นโรคตาย
คุณผู้ชมสบายใจได้เพราะฉะนั้นตามกันต่อ

ก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะหน่วยพิทักษ์เขาใหญ่
เขื่อนขุนด่านประการชนก็มีการปล่อยแถว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติแห่งประเทศไทย
กู้ชีพอบตหินตั้งแล้วก็
เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนเลยค่ะส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ลงเรือไปนะคะไปพร้อมกับอุปกรณ์กู้ซากช้าง
ไปยังพื้นที่คลองต้นไส
คือคลองต้นไสเป็นช่วงปลายแล้วใช่ไหม

ใช่คือช่วงปลายเนี่ยก็ต้องไปดักตรงนั้นถูกไหมคะ
ระยะทางสักประมาณแปดกิโลเมตร
ห่างออกไปเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มกู้ซากช้างตัวที่สิบกับตัวที่สิบเอ็ดก่อน
ซึ่งตัวที่สิบกับตัวที่สิบเอ็ดเนี่ยมันตายอยู่ที่บริเวณชั้นห้าของน้ำตกค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำที่ต้องเดินเท้าเข้าไปอีกนะ
ไม่ใช่ว่านั่งเรือไปแล้วจะไปกู้ได้เลยนะ
ความยากลำบากอุปสรรคมันมีค่ะคุณผู้ชมต้องเดินเท้าเข้าไปนะคะ
รวมแล้วเกือบสามกิโลเมตร
เส้นทางเดินก็ยากลำบากมีลำน้ำมีโขดหินมีหน้าผา
ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะ
ใช่ค่ะและเรื่องนี้เองนะคะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

วันนี้ค่ะนายจงคล้ายวรพงศธรรองอธิบดีกรมอุทยานนะคะ
ลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยเพราะมีความเป็นห่วงเรื่องนี้
ไปติดตามภารกิจกู้ซากช้างแล้วก็บอกว่า
คือตอนนี้มันยังไม่สามารถนำซากช้างออกมาได้

คือก่อนหน้านี้ฝนตกเยอะพอตกเยอะน้ำมันก็ไหลแรง
ก่อนหน้านี้ฟ้าปิดเรามองไม่เห็นด้วยซ้ำ
ว่าช้างเนี่ยตายทั้งหมดสิบเอ็ดตัวเนี่ยนะคะ
และประกอบจนถึงตอนนี้น้ำในน้ำตก
น้ำในคลองต้นไสเองมันไหลแรง
ทำให้การสร้างตะข่ายดักช้างจะต้องสร้างเพิ่มขึ้นเป็นสองจุด
จุดเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะไม่พอเพราะช้างมันตัวใหญ่
ถ้ามันไหลมาเนี่ยถ้าทำตาข่ายที่ดักไว้จุดเดียว
มันหายไปเลยนะ มันพัด ไปเลยนะ ลงเขื่อนไปเลยนะ นั่น สิ ค่ะ
เขาบอกเลยบอกเลยว่าต้องทำสองจุด
หากซากช้างไม่สามารถไหลลงมาตามลำน้ำได้
ก็จะใช้วิธีการชำแหละคือชำแหละออกเป็นชิ้นส่วนเล็ก
แล้วก็ให้มันปล่อยให้มันไหลลงมาตามตามลำน้ำแล้วก็มาติดตะข่ายนี่แหละ
คือถ้าเกิดว่ามันหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วเนี่ยมวลมันจะเบากว่า
เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันมากับกระแสน้ำมันก็จะง่ายกว่า
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะจะต้องหาบริเวณใกล้เคียง
ทำการฝังกลบเพราะจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัย

พอซากช้างมันไหลมาถึงกับดักสองจุด
ที่เจ้าหน้าที่ทำดักไว้แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเอาชิ้นส่วนนั้นไปฝัง
ไม่ได้ปล่อยให้มันไหลลงน้ำไปเรื่อยเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ที่บอกว่าต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก

ถ้าเจ้าหน้าที่ลงไปเอาซากขึ้นมาเองเนี่ยโอ้โหอันตรายมากแค่ไหนล่ะคะ
ดูนะคะฟังเสียงรองอธิบดีค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็เข้าไปถึงช้างสองตัว

แต่ว่ายังติดยังติดอยู่ที่โขดหินแล้วก็น้ำค่อนข้างที่จะไหลแรง

ก็วันนี้ไปไปถึงบริเวณตรงนั้นแล้ว
แต่ว่าก็เดี๋ยวกลับมาก็ต้องหาวิธี

ว่าจะมีวิธียังไงที่จะนำซากทั้งหมดเนี่ยออกมาให้ได้
ก็อาจจะต้องดูว่าสามารถที่จะไหลออกมาได้หมดไหม
ครับตอนนี้เราทำตะข่ายดักไว้แล้วสองจุดนะครับ
ชิ้นส่วนแล้วก็ หาบริเวณที่จะทำการฝังอยู่
แน่นอนนะคะคือเจ้าหน้าที่เองก็ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียซ้ำซ้อน
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เรื่องของภารกิจกู้ซากช้างเนี่ย
คือความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องลงไปปฏิบัติหน้าที่
อีกหนึ่งเรื่องที่รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ที่ได้บอกด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
เขาใหญ่มีการสร้างพะเนียดกันช้างตกเหว
ให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
เพื่อเป็นแนวแนวบังคับช้างเวลาช้างมันเดินไปใช่ไหมค
เป็นแนวบังคับช้างแล้วก็ทำสะพานข้ามให้กับช้าง
บริเวณเส้นทางที่ช้างจะใช้ข้ามลำห้วยด้วยค่ะ
ปกติมันก็มีพะเนียด ที่ทางอุทยานเนี่ยเขาทำไว้อยู่แล้วนะครับ
วันนี้ผมก็ได้เข้าไปดูตอนนี้ก็ยังใช้งานอยู่
แต่มันยังมีช่องช่องโหวอื่นที่ช้างยังหลุดออกไปได้นะครับ
ก็วันนี้ไปดูแล้วก็ไปดูตำแหน่ง สิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเติมก็คือ
เรื่องของพะเนียด เพิ่มเข้ามา
แล้วก็เป็นเป็นแนวที่จะบังคับให้ช้าง
ว่าเราวันนี้เราเข้าไปดูแล้วว่าเส้นทางเดินของช้างปกติเนี่ย
เขาเดินข้ามไปข้ามมาตรงลำห้วยตรงนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนจุดไหนนะครับ
ก็คิดว่าจะต้องทำมีต้องทำสะพาน
แล้วก็ใช้พะเนียดเนี่ยเป็นตัวบังคับให้เขาเดินข้ามเฉพาะช่องนี้ช่องเดียว อันนี้ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาระยะ
นี่แหละค่ะการมองไปข้างหน้าแก้ไขปัญหาระยะยาว
จะทำอย่างไรให้ช้างไม่ตกลงไปในน้ำตกเหวนรกอีก
เออก็ไม่อยากให้ซ้ำรอยประวัติศาสตร์เนาะ
ใช่ค่ะ แปด ตัวแล้ว สิบเอ็ด ตัว หวังว่าครั้งหน้าไม่มีอีกนะคะ